เวลานี้หกโมงห้าสิบแปดนาทีค่ะ
พาคุณผู้ชมไปร่วมรุ้นแล้วก็นับถอยหลัง
พร้อมกันที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยชาวอังกฤษ
รวมถึงนักท่องเที่ยวหลายคนที่เดินทางไปที่นั่นเนี่ย
จดใจจ่อรอที่จะนับถอยหลังก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดกันตอนนี้เลยค่ะ
นี่แหละค่ะนักท่องเที่ยวหลายๆคนเนี่ยใจจดใจจ่ออยู่ตามสถานที่สำคัญริมแม่น้ำเทมส์นะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือลอนดอนอายหรือว่าชิงช้าสวรรค์
ซึ่งก็ถือเป็นสัญลักษณ์แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของที่ประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ
อีกไม่กี่นาทีแล้วนะคะที่อังกฤษจะเข้าสู่ศักราช สองพันสิบหก อย่างเป็นทางการค่ะ
จุดเขาดาวน์ที่บริเวณริมแม่น้ำเทมส์นี้เนี่ยถือว่าเป็นสถานที่เขาดาวน์ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของโลกนะคะ
เพราะว่าตลอดริมแม่น้ำเทมส์ล้วนแต่มีสถานที่สำคัญ
เอาละค่ะนี่เรามานับถอยหลังพร้อมกันแล้วค่ะ
สำหรับที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ
และนี่ก็คือการเข้าสู่ปี สองพันสิบหก
อย่างเป็นทางการของประเทศอังกฤษนะคะ

พลุไฟตระการตาสวยงามมาก

เพราะว่าเขามีการจำหน่ายตัวด้วยจำกัด หนึ่งแสนใบ
จำหน่ายกันมาตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคมแล้ว
ใบละสิบปอนด์หรือว่าราวๆห้าร้อยสามสิบเอ็ดบาทคุณผู้ชม
ตั๋วหมดเร็วมากก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ
อีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญของกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
ตีบอกเวลาเที่ยงคืนตรง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเวลาเริ่มต้นเข้าสู่วันใหม่
วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันสิบ
ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศอังกฤษนั่นเอง
โอ้โห พลุไฟนี่ตระการตาไม่แพ้ปีก่อนๆเลยทีเดียว
มีทางเลือกให้ไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณริมแม่น้ำเทม
ซึ่งก็มีทั้งที่บิ๊กเบนมีที่ลอนดอนอาย
รวมถึงใครสนใจก็ยังมีที่สะพานเวสต์มินสเตอร์

ไม่อยากเจอคนเยอะมากก็สามารถล่องเรือในแม่น้ำเทม
ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็ตระการตามากๆเลยทีเดียวนะคะ
กรุงลอนดอนของอังกฤษเองถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ปีนี้เนี่ย
มีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยเป็นพิเศษ
เพราะว่าตลอดเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
รัฐบาลอังกฤษเองยังคงออกประกาศเตือนภัย
ก่อการร้ายขั้นสูงสุดลำดับที่สองจากทั้งหมดห้าขั้น
ซึ่งก็มีความหมายว่ามีความเสี่ยงสูงที่อาจจะเกิดเหตุโจมตีโดยกลุ่มติดอาวุธได้นะคะ
ลงพื้นที่รักษาความปลอดภัยใจกลางกรุงลอนดอนในคืนที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือจุดขนส่งมวลชนต่างๆ
จะมีเจ้าหน้าที่พร้อมกับอาวุธประจำการรักษาความปลอดภัยอยู่
ซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานนะคะว่า
บรรยากาศการเคาน์ดาวน์ในปีนี้ของหลายๆในประเทศในยุโรปก็ถือว่าตรึงเครียดกว่าทุกๆปี
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุวินาศกรรมกรุงปารีสแล้ว
ประเทศเองก็มีการตรึงมาตรการรักษาความปลอดภัยเข้มข้นขึ้นด้วย
ประเทศเนี่ยมีการงดเว้นกิจกรรมบางส่วนนะคะ
แล้วก็เพิ่มประกาศเตือนภัยก่อการร้ายในระดับสูง
อย่างที่มอสโคของรัสเซียเองก็งดกิจกรรมเขาดาวน์ไปเลย
แต่ว่าก็มีการจุดพลุไฟสวยงามเหมือนกัน
หรือแม้กระทั่งที่กรุงบราเซลของเบลเยียมนะคะ
หลังจากที่มีเหมือนกับว่าทางการข่าวได้รับว่าจะมีการขู่ก่อการร้ายเกิดขึ้น
ก็มีการยกเลิกการเคาน์ดาวน์ไปเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดที่เยอรมนีเองถึงแม้ว่าจะมีการเคาน์ดาวน์ผ่านพ้นไปแล้ว
แต่ก็มีรายงานนะคะว่าที่สถานีรถไฟสองสถานีในกรุงมิวนิกเนี่ย
ก็ต้องปิดให้บริการแล้วก็มีการอบพยพประชาชนและเจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่
เพราะว่ามีกระแสข่าวมาซึ่งค่อนข้างน่าเชื่อถือได้ด้วยว่า
อาจจะมีการก่อการร้ายเกิดขึ้นเหมือนกัน
แต่แน่นอนว่าท่ามกลางความตึงเครียดนี้
นี่ถือเป็นอีกก้าวใหม่แล้วก็ก้าวสำคัญ
ที่ประชาคมโลกทุกคนเนี่ยจะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่ในปีใหม่นี้
คุ้มค่าจริงๆกับค่าตั๋ว สิบ ปอนด์นะคะ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท ที่ได้จับจ่ายซื้อตั๋วกันเข้ามาเพื่อชมความสวยงามในช่วงวินาทีก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ สองพันสิบหก แบบนี้

นอกจากที่บริเวณเขาดาวตรงนี้ที่มีการชมพลุแล้วเนี่ย
มีการแสดงดนตรีสดเยอะมากเหมือนกัน
ซึ่งก็เป็นทางเลือกให้ชาวอังกฤษแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ย
สามารถที่จะเลือกไปเข้าดาวน์ในสถานที่ต่างตามที่ชอบได้
แต่ว่าทุกคนนับถอยหลังร่วมกันแล้วก็ได้ชมบรรยากาศ
แล้วก็ร่วมเฉลิมฉลองเข้าสู่ศักราชใหม่พร้อมๆกันแบบนี้ล่ะค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ช่วงนี้เนี่ยนะคะก็เป็นการเข้าดาวของอังกฤษผ่านพ้นไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะกลับมาเกาะติดกันต่อนะคะสำหรับการเคาน์ดาวน์
ถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ในประเทศต่อไป